โอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแหละฮะ
เพราะว่าผู้มนวยการโรงเรียนดีกรีด็อกเตอร์

แอบย่องไปขโมยต้นกัญชา
ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรำ
คุณผู้ชมมันมีวงจรปิดมัดเป็นหลักฐานมา
มาจอดรถตรงนั้นเห็นรถไกลไหมฮะ
คันสีดำนะฮะรถกระบะฟอร์ดสี่ประตูสีดำ
ขับเข้ามาจอดในสำนักงานเกษตรจังหวัดของบุรีรำเขานะฮะ
ภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบสี่ กันยายน
ที่ผ่านมาช่วงเวลาสักประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
อะมาแล้วมาแล้วรถมาแล้วนะฮะ
จากนั้นมีคนลงจากรถห้าคน
แล้วยกเอาต้นกัญชาจำนวนหนึ่งต้นขึ้นรถไป
โดยไม่เห็นมีการสอบถามเจ้าหน้าที่
หรือว่าติดต่อกับเจ้าหน้าที่แต่อย่างใดนะครับ
พอต้นกัญชาขึ้นรถได้เรียบร้อยแล้ว

เจ้าหน้าที่ก็เลยงงเหมือนกันสงสัยเหมือนกันนะฮะ
ทีนี้พอเขายกขึ้นรถไปแล้วทำไงได้ล่ะคุณ
เจ้าหน้าที่นะไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะครับ
แล้วก็เอาทะเบียนรถคันนี้ไปให้ตำรวจตรวจสอบ

เพราะถือว่าเป็นการขโมยทรัพย์สินทางราชการ
เพราะมันอยู่ในสำนักงานเกษตรจังหวัดใช่ไหม

ทีนี้พบว่าเจ้าของรถคันนี้เป็นใครรู้ไหมฮะ

มีดีกรีเป็นระดับดร.
ทีนี้ฝั่งผู้เสียหายก็คือเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตร
ก็โทรไปสอบถามไม่ได้รับคำตอบ
จากผอแต่อย่างใด แล้วก็ได้รับคำตอบมาส่วนหนึ่งนะโทรแล้วโทรอีกได้รับคำตอบตอนหลัง คือผอแกปฏิเสธเสียงแข็งเลยตอนแรก ไม่ได้เอาไป ท้ายไปแจ้งความได้เลย ค่ะ บอกว่าไงคะ ฮะ อ้าวแล้วแล้วแล้วคือผอไม่รู้ใช่ไหมว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็

ก็ยืนยันบอกนี่มีภาพวงจรปิด

เออพอโรงเรียนก็เลยกลับคำฮะ
พูดบอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวผมเอาไปคืนให้

คุณผู้ชมแต่มันเป็นทรัพย์สินราชการ

คือกัญชาเหล่านี้เป็นกัญชาที่ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดบุรีรำ
เขาเตรียมเอาไว้ทั้งหมด หนึ่งพัน ต้น
ทำไมมันเยอะนักอะคุณ อ๋อ คือจะเอาไป โชว์ จะเอาไปจัดแสดง เอาไปจัดแสดงในงานการแข่งขัน โมโต จี พี ปลายเดือนนี้ ที่บุรีรัมย์เนี่ยเขา อืม ค่ะ
วันที่ สามสิบ กันยายนถึง สอง ตุลาคม
คุณผู้ชมงานใหญ่ของบุรีรำเขา

ถ้าเกิดว่าเราได้ฟังจากทางสำนักงานเกษตรแบบนี้

เออเดี๋ยวเอาทางเกษตรจังหวัดก่อน

เอาไปโชว์งานแข่งแข่งรถคืออะไรอะ

ในงานนั้นน่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยอะ
ดังนั้นจะได้รู้ว่าไทยมีการปลดล็อกกัญชาแล้ว

เพื่อให้ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของต้นกัญชากัน

ของการจัดงานครั้งนี้นะครับ

วงจรปิดก็มีต้นไม้เหล่านี้เป็นของหลวงใช่ไหมฮะ

กับผู้มนวยการโรงเรียนอีกครั้งหนึ่ง

พอก็ชี้แจงตอบกลับมาแบบนี้

คือตัวผมคิดว่าเขาแจกฟรี

แต่สงสัยจะเข้าไปเอาผิดที่ผิดทางแล้วมั้ง

จบง่ายแบบนี้พอบอกนะฮะ

เคยไปลงบันทึกประจำวันไว้เฉยนะครับ
ก็ทีนี้ถ้าผอเอามาคืนก็จบเรื่องกันไป

คือ ถ้าเกิดมีเรื่องการแบบหยิบของมาแบบนี้ เขาเคลียร์กันเองแล้ว

มันไม่ใช่แบบว่าเอ๊ะนี่ความผิดสำเร็จแล้ว

เดี๋ยวต้องรอดูว่าเดี๋ยวท่านผอจะเอาไปคืนวันไหนเมื่อไหร่